ตอนเช้าของวันตันก๋วยสลากหนุ่มสาวและผู้เท่าผู้แก่
ถือพานดอกไม้ทูบเทียนนำก๋วยใส่เครื่องไทยทานไปเรียงไว้ที่ลานวัด
ต้านก๋วยสลากของชาวเหนือก็คือการทำสลาก
โดยเขียนชื่อเจ้าของก๋วยและข้อความอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ตาย
แผ่นอุทิศนี้เรียกว่าเส้นสลาก
เมื่อพระสงฆ์ได้จับเส้นสลากแล้วก็จะอ่านชื่อและคำอุทิศที่เขียนไว้ให้ดังได้ยินทั่วกัน
เมื่อใครได้รับการขานชื่อก็จะนำก๋วยสลากเข้าไปถวาย
เมื่อเสร็จงานก็จะนำไทยทานมาแบ่งปันแก่พระสงฆ์สามเณรศิษย์วัดและมัคคนายกโดยทั่วถึงกัน
ส่วนเงินยอดก๋วยสลากก็เก็บไว้ใช้ในกิจการของวัดต่อไป ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน